พาคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้ค่ะ
อยู่ดีนะคะก็ถอดเสื้อ
แล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนรถเก่งของชาวบ้านที่เขาจอดอยู่
เท่านั้นยังไม่พออยู่ก็ไปนั่งสมาธิอยู่กลางถนน
ซะอย่างนั้นมีคลิปคนเขาถ่ายเอาไว้ได้ไปดูค่ะว่าเขาเป็นยังไงกัน
คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าเขาปีนขึ้นไปบนรถเก๋งของชาวบ้าน

แล้วก็ระบุข้อความว่าอากาศมันร้อนคนก็เลยเพี้ยน
ญาติพี่น้องมารับตัวไปดูแลดีๆเขาคือใครแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยหายไปไหนหมด
นอกจากนี้นะคะคลิปภาพชายคนนี้ยังมีอีกเนี่ยเห็นไหมนอกจากปีนรถแล้วก็ยังไปนั่งสมาธิอยู่กลางถนน
ทีนี้รถผ่านไปผ่านมาโอ้เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุเขาก็กลัวเขาก็ชะลอรถกันน่ะนะคะ
ไปนั่งสมาธิแบบไม่เกรงใจใคร เหตุการณ์นี้เจ้าของคลิปนะคะ ระบุพื้นที่ว่าเกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านดรีมคาร์
สาขาหลังวัดโพนิมิตรในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีไม่รู้ว่าตอนนี้มีใครเข้าไปตรวจสอบแล้วหรือยังมีใครเข้าไปดูแล้วหรือเปล่ายังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหน่อยนะคะหากปล่อยไว้เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้ ล่าสุดตำรวจรู้แล้วนะคะรู้ตัวชายคนนี้แล้วว่าเป็นใคร
ผู้เสียหายที่ถูกชายคนดังกล่าวปีนขึ้นไปบนหลังคารถเนี่ย
รถคันนี้เขาไปพูดคุยไปเจรจาไปไกล่เกลี่ยความเสียหายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ